เรื่องของภัยของผู้หญิงกันหน่อย

เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินเข้าไปที่บ้านพัก
มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตาม
เรียกผู้หญิงหันมาสักพักหนึ่งถอดกางเกงโชว์เลยครับ
ต่อหน้าต่อตาโชว์ของลับล่าสุดจับได้แล้ว
อารมณ์ก็เลยไปตะเวนหาผู้หญิงแล้วก็อยากโชว์เป็นการระบาย

พันธุ์ตำรวจเอกเรืองศักดิ์บัวแดงผู้กำกับการสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วย
ฝ่ายสืบสวนนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัว
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปก็คือนายภูลาภสิงห์ศรีการอายุ สี่สิบหก นะครับ
ก็เป็นชาวนครปฐมจับได้พร้อมของกลางที่สวมใส่
ที่ใช้ในวันก่อเหตุก็มีเสื้อผ้าเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีน
รองเท้าแตะสีขาวรถจักรยานยนต์ก็จับได้ในบ้านพักในชุมชน
วัดวังหินอำเภอศรีราชานะครับ
หลังมีภาพจากกล้องวงจรปิด ในบริเวณซอยคนเฮงตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
เห็นพฤติกรรมเนี่ยหมดเลยเอาคุณผู้ชมดูนะนี่เดินตามผู้หญิงไป
เรียกผู้หญิงสักพักนึงเห็นเขาหันมาแล้วก็ถอดกางเกงปุ๊บ
แบบนี้โชว์สักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอืม
จากการสอบสวนนายภูลาภสารภาพ ทำไปเนี่ยการกระทำอนาจารก็ทำไป
คือการช่วยตัวเองต่อหน้านักศึกษาสาวในคลิปวิดีโอจริงเขาเป็นคนนั้นจริง
ที่ทำไปเพราะว่าก่อนที่จะไปทำเนี่ยดูหนังโป๊มาก็มีอารมณ์ทางเพศ
ต้องการหนักทีเดียวไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้แล้วสุดท้ายขี่รถไป
วนไปดูซิไปตะเวนหาตรงไหนมีสาวมีหอพักหรือไม่ก็เป็นบาร์บาร์ญี่ปุ่นนะฮะ
แล้วก็ต้องการจะไปสำเร็จความไข้โชว์เป็นการคลายความเครียดนะ
ไม่คิดว่าไม่ได้คิดว่าจะไปข่มขืนใครหรอกแต่แค่อยากโชว์เฉยนะครับ
ตำรวจเองก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนันก็มีโทษปรับห้าร้อยบาท
แล้วก็คือชายคนนี้เขามีอาการป่วยทางจิตเป็นโรคประสาทก็ต้องมีการส่งต่อให้กับโรงพยาบาล
หาวิธีในการบำบัดต่อไปให้เขาหายนะครับ
ส่วนผู้เสียหายก็เดินทางไปชี้ตัวยืนยันว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนเดียวกันกับที่ไปโชว์ให้เขาดู
แล้วก็ตักเตือนไปว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครเพราะว่าทำให้คนที่เขาโดนเนี่ยรู้สึกกลัว
แล้วก็ขอบคุณตำรวจที่สามารถจับกลุ่มได้เร็วนะครับ